เจ้าหน้าที่รอปภคนหนึ่งเขาเข้าเวรกะดึก
ทีนี้ยังไม่ทันได้ออกเวรนะคะประมาณสักตีสามอยู่อยู่

กู้ภัยก็รีบมาลงพื้นที่เลยนะคะ
กู้ภัยคนนึงมาถึงปุ๊บนี่ปั๊มหัวใจใหญ่เลย
เพราะว่าตอนไปถึงในสัญญาณชีพไม่มีแล้ว
ก็ปั๊มปั๊มปั๊มเวลาปั๊มหัวใจมันต้องปั๊มต่อเนื่องนะพี่อุ๋ย

กู้ภัยคนนี้เขาก็พยายามปั๊มหัวใจต่อเนื่อง

ก็รีบนำตัวรอปภรายนี้ส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนทันที

กู้ภัยคนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นกำลังเอามือปั๊มที่หน้าอก

หลังจากที่ส่งตัวรอพอคนนี้ขึ้นรถโรงพยาบาล

เขาก็ไปยืนพักข้างเพื่อน
แล้วสักพักนึงเขาเป็นลมหมดสติไปเลยพี่อุ๋ย
เลือดออกจมูกแล้วตาย

เนี่ยค่ะเขาบอกช็อกกันไปเป็นแถวเลยเนี่ย
นี่คือตอนที่ตำรวจมาที่โรงพยาบาลหลังจากได้รับแจ้งเหตุ

ส่วนรอปภที่รถกู้ชีพรับไปก่อนคนแรกก็เสียชีวิตไปก่อนแล้ว

กลายเป็นว่าเสียชีวิตทั้งคู่เลยอะค่ะ
กู้ภัยรายนี้นะคะคือคุณสมศักดิ์ศรีเสืออายุสี่สิบห้าปี
รหัสที่ใช้เรียกเขาเนี่ยคือรหัสอุทัยสี่หนึ่ง
นี่ร่างเขาถูกส่งมาที่โรงพยาบาลราชธานีนะคะ
ยังอยู่ในชุดกู้ภัยอยู่เลยอันนี้คือเรียกว่าแบบเสียชีวิตในหน้าที่จริงเลยนะ

แล้วสภาพศพเขาคือมีเลือดไหลออกจากจมูกอะค่ะ
เพื่อนเพื่อนนี่คือเดินมาเมื่อกี้เห็นไหมเพื่อนกู้ภัยคนหนึ่งเดินมาจับมืออะ อืม
คือเขาไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
สมาคมอายุทยารวมใจหน่วยกู้ภัยอายุทยาโพสต์รูปแล้วก็เขียนข้อความบอกว่า
ได้รับแจ้งจากรองหัวหน้าจุดกู้ภัยว่ามีเจ้าหน้าที่รอปภหมดสติ
แล้วทางกู้ภัยเนี่ยหลังจากที่ดำเนินการอะไรเสร็จปุ๊บ
เขาบอกว่าได้รับแจ้งต่อมาอีกท่อนึงว่า
มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยหมดสติขณะปั๊มหัวใจให้ผู้ป่วยด้วย
ก็เลยรีบนำตัวของคุณสมศักดิ์ส่งโรงพยาบาล

ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนี่เป็นภาพภารกิจที่คุณสมศักดิ์เคยไปช่วยเหลือในเหตุต่างๆเอาไว้
ใช่ค่ะเพราะเขาทำงานกู้ภัยมาเป็นสิบปีแล้วอะพี่อุ๋ย
ถูกต้อง วันนี้เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีไปที่โรงงานที่ถนนโรจนะ
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุนะคะคุยกับเจ้าหน้าที่รอปภที่ป้อมหน้าโรงงานบอกว่า
คือผู้เสียชีวิตคนแรกก็คือรอปภที่โรงงานเป็นเพื่อนรอปภเขานี่แหละ
คือมักจะเข้าเวรกะดึกเป็นประจำแล้วก็น่าจะมีโรคประจำตัวด้วย
คืนเกิดเหตุเนี่ยหมดสติแล้วก็มีกู้ภัยมาช่วย
เราก็ได้คุยกับกู้ภัยนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยอีกคนนึงนะ
เขาบอกตีสามเนี่ยได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ป่วยหมดสติในโรงงาน
นิคมอุตสาหกรรมโรจนะก็เลยรีบไปช่วยเหลือ
แล้วก็วอตามกู้ภัยในพื้นที่ให้มาช่วยกัน
ซึ่งตอนนั้นอย่างที่บอกว่าคุณสมศักดิ์อะค่ะนอกจากเขาเป็นกู้ภัยแล้วเขาขี่วินด้วย
ตอนนั้นตีสามเขากำลังขี่วินอยู่นะพี่อุ๋ยพอ
เขาได้ยินเสียงวอลปุ๊บเขาถอดเสื้อวินเลยนะ
แล้วใส่เสื้อกู้ภัยแล้วขี่รถออกไปช่วยผู้ป่วยก่อนเลย ครับ
เพราะเขาอยู่ในพื้นที่ ไปถึงปุ๊บเขานี่แหละ
คือคนที่ปั๊มหัวใจให้กับเจ้าหน้าที่รอปภคนที่หมดสติ
จังหวะที่รอแพทย์ฉุกเฉินมาถึง พอแพทย์มาถึงปุ๊บ
รอปภคนนี้ตรวจดูไม่มีสัญญาณชีพแล้วก็เลยนำขึ้นรถส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเลย
คุณสมศักดิ์พอปฏิบัติหน้าที่เสร็จมายืนพักข้างเพื่อน
อยู่ก็ค่อยแบบร่างเหมือนค่อยหมดแรงลงอะซุดลงอะ
แล้วเป็นลมล้มฟุบไปเลยแล้วเลือดไหลออกทางจมูก
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเหมือนกันแต่ไม่ทันนะคะ

ส่งที่โรงพยาบาลราชธานี
ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ไม่ขึ้นไม่กลับมาแล้วครับ
นี่คือเพื่อนกู้ภัยที่เป็นคนเดินเข้าไปจับมือศพเมื่อกี้นี้

จนกว่ารถพยาบาลหรือว่าเครื่องช่วยหายใจจะมาถึง
คือเรายังได้คุยกับวินจักรยานยนต์อีกคนนะคะคุณพีรวัตร
นี่คือเป็นเพื่อนวินของคนตายคือคุณสมศักดิ์

ใช่เขาบอกว่าก็นั่งอยู่ที่วินพร้อมกับสมศักดิ์นี่แหละ
แล้วปรากฏว่าได้ยินเสียงวอของสมศักดิ์ดังขึ้นบอก
มีเหตุคนหมดสติ สมศักดิ์ถอดเสื้อวินเดี๋ยวนั้นเลย
เสื้อกู้ภัยแล้วขี่รถออกไปทันทีเลย
เขาบอกว่าคุณสมศักดิ์คนนี้เนี่ยทำงานกับหน่วยกู้ภัยอายุทยารวมใจมาสิบห้าปีแล้วค่ะ
เพื่อนทุกคนบอกเป็นคนดีชอบช่วยเหลือคนอื่นก่อน
คือถ้ามีเรื่องช่วยเหลือคนเนี่ยเขาจะเลือกช่วยคนเป็นอันดับแรก
พอรู้เรื่องว่าเขาเสียชีวิตจากการไปช่วยเหลือคนนี่

คิดเลยว่าคนดีจะต้องจากไปเร็วแบบนี้
ทุกคนทั้งเสียใจแล้วก็เสียดายค่ะ
นิสัยเขาก็ใช้ได้ครับเพราะช่วยเหลือคนตลอด

ก็ใช่ก็เห็นก็นั่งคุยกันอยู่ดีอะ
พอออกไปก็ได้ข่าวว่าเสียชีวิตซะแล้ว
แต่คุณสมศักดิ์ก็อายุเพิ่งสี่สิบห้านะความจริงอายุยังไม่เยอะนะ
ใช่ค่ะอายุยังไม่เยอะเลยครับ
คือวันนี้ครอบครัวคุณสมศักดิ์ก็มาจากจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
มารับร่างของคุณสมศักดิ์กลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด
ก็มีการจุดทูปเชิญดวงวิญญาณ
พ่อค่ะคุณพ่อเล่าทั้งน้ำตาเลยนะ
ภูมิใจนะ ภูมิใจในตัวลูกชายมาก
มากที่ได้ทำหน้าที่ที่ตัวเองรักยันวินาทีสุดท้ายของชีวิต
พ่อเพิ่งเจอลูกครั้งสุดท้ายก็สงกรานที่ผ่านมานี่แหละ ครับ

คือความดันโลหิตสูงแล้วก็เป็นเกา
ค่ะ

พอเรามาทราบเรื่องว่าลูกชายเขาเสียชีวิตเป็นเพราะว่าไปช่วยเหลือคนอีกคนนึงอะเราเองภูมิใจมากไหม

อะไรยังไงบ้างคิดถึงเขามากไหมรักเขามาก
ก็แสดงความเสียใจด้วยจริงกับครอบครัวนะคะ
ก็แสดงความเสียใจด้วยจริงกับครอบครัว

ศพของนายบุญรอดนายบุญรอดคือรปภ.

แล้วก็เสียชีวิตนะคะญาติไปรับ

แสดงความเสียใจกับสองครอบครัวด้วยจริง
จริงค่ะ